ตามมาที่นี่ดีกว่าส่องทั่วไทยเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปส่องกันที่อาสมฤษีเนธาตุพุทธคุณ
อย่ารอช้าไปกันเลยดีกว่าในช่วงส่อง ทั่ว ไทย ส่อง ทั่ว ไทย
ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ตำบลโพแตกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สาธุชนเขามากันเยอะจริงเดินทางมากราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ฤษีพรหมเมษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ที่อยู่ภายในอาสมแห่งนี้ส่วนใหญ่สาธุชนที่มานะ
เขามาร่วมทำบุญถวายอะไรข้าวสารฮะหลักเอาข้าวสารมาถวาย
ทางอาสมก็นำข้าวสารที่ได้มาไปมอบต่อให้กับทางโรงเรียน
เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กดีจังเลย
เด็กได้อิ่มท้องนี่แม่เข้าทรงข้าวสารมาโอ้โหเป็นถุงใหญ่เลยนะครับ
เอางี้นอกจากที่สาธุชนบางกลุ่มเนี่ยเขามาขอพรมากราบไหว้ทางฤษีแล้วนะ
เขาก็ยังไปขอให้ทางฤษีเนรเนี่ยลงอัคระบนฝ่ามือและกระเป๋าสตางค์ด้วย
นี่นี่เพียง ฝ่ามือด้วยไหมเอาไปจัดไปจัดไป
คืออย่างที่หลายคนเชื่อเป๋าตังเป๋าตังใส่เงินเพื่อความเป็นสิริมงคล
ฝ่ามือมือเราก็ออกไปทำมาหากินไปหาเงินหาทอง
ส่วนนี้อาบน้ำอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์สู้ซ่าแบบนี้เลย
แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะกับพิธีกรรมที่เนี่ยพอ
พอราดน้ำเสร็จแล้วเอาถังคอบหัวด้วย

ส่วนตรงนี้คืออะไรจุดนี้คือจุดสำคัญที่หลายคนไปส่องไปดูกัน
ก็คืออ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหภาพมันคมชัดยิ่งนัก
แหมโลโก้ตลอดข่าวอย่าไปบัง

คนดูหงุดหงิดหมดแล้ว
ขอดูชัดขอดูใกล้ก็ไปที่นี่เองเลย
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

รอนิดนึงแล้วกันนะคะดูกันไปนะ